คุณผู้ชมพร้อมไหมพร้อมหรือยังทำอะไรกันอยู่
เช้าแบบนี้วางช้อนวางทุกอย่างก่อนนะคะ

เพราะต้องใช้ร่างกายในการดูด้วย
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปน่ารักค่ะ
คุณคะได้ทั้งสาระความบันเทิง
ชื่อเอ็มวีเพลงทูทูบิดบิดพิชิตไวรัส

วิธีการล้างมือที่ถูกต้องเจ็ดขั้นตอน

ขยี้แรงค่ะแรงไปค่ะ

คุณผู้ชมเล่นเบอร์แรงก็ได้นะคะ
ใหญ่ก็ได้ค่ะแต่เอาให้สะอาดอะค่ะ

นี่ เจ็ด วิธีขั้นตอนที่ถูกต้องท่าที่

ช่วงนี้เป็นประโยชน์มากจริงให้มันสะอาดไงด้านนี้มีฟองมีฟอง เออเออเออ อะไรอะยังไงอะ ที่สี่ใช้
หลังนิ้วมือถูฝ่ามือทั้งสองข้าง สลับซ้ายขวา อะ ไป ถู ถูถูเราต้อง อ๋ อ อ๋อตรงนี้ให้ฝ่ามือสะอาดเขาบอกว่างั้น อ๋อเพิ่งรู้ว่ามีท่านี้ด้วย

สลับข้างด้วยค่ะสลับข้างด้วยอย่าทำข้างเดียว
หัวแม่มือโดยรอบทั้งสองข้างนะจ๊ะนะจ๊ะ

หมุนด้วยหมุนด้วยอันนี้หมุนด้วยให้มันสะอาด
ท่าที่หกใช้ปลายนิ้ว ถู ฝ่ามือทั้งสองข้าง ไปหกแล้ว ค่ะ
แสบแสบคันคันแต่ก็มันดีนะ
เออแต่คันมันดีนะ
ท่านี้ก็เกิดมาไม่เคยเจอเหมือนกัน

ท่าที่เจ็ด เป็นท่าสุดท้าย กำมือถูรอบข้อมือทั้งสองข้าง หกแล้ว ท่าสุดท้าย
เหมือนบิดคันเร่งเต็มเหนียวไปเลยจ้า

เอออันนี้ล้างข้อมือจะได้สะอาด
บางทีเชื้อโรคไม่ได้อยู่แค่มือมาที่ข้อมือด้วย

ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะคะ
เป็นคลิปน่ารักมีทั้งสาระความรู้และความบันเทิง

ขอบคุณมากจริงและย้ำว่าทำให้ครบทั้งเจ็ดท่านะคะ
เพราะเขาบอกว่าไวรัสจะออกจากมือเรา
ในช่วงที่เราล้างมือครบ ยี่สิบ วินาที